วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเทรนด์อาหารรักสุขภาพ
เพื่อสุขภาพกันบ้างอย่างแบรนด์โจรสลัดนะครับ
เป็นสลัดในการที่ไปขายบนห้าง
ขายมาสามปีเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เขาใช้โลกของโซเชียลมีเดีย
สร้างความใกล้ชิดกับกลุ่มเป้าหมาย
ติดตามจากรายงานของคุณเขมิกาพรหมพันใจครับ วันนี้เราอยู่ในรายการการแข่งขัน กินอะไรแล้วอ้วนที่สุดกับลุงโจนส์ ในรอบแรกเรามาแข่งวัดพลังงาน โดยผู้ที่เข้าแข่งขันในรายการ คนแรก คาร์โบไฮ
การแสดงข้อมูลด้านโภชนาการผ่านคาแรคเตอร์ลุงโจรบนเพจโจรสลัด
เป็นการสื่อสารการตลาดและสร้างแบรนด์ความคุ้นเคยกับลูกค้า
มากกว่าเป็นการขายสินค้าบนหน้าเพจ
ซึ่งปัจจุบันเพจนี้มีผู้ติดตามแล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น ไลค์ค่ะ
ถือว่าเป็นวิธีที่ได้ผลมากเลยทีเดียว
คาแรคเตอร์ลุงโจนส์มาจากคุณน้าของอริยะคำพิโล
ผู้ร่วมก่อตั้งโจรสลัด ซึ่งเป็นผู้สอนสูตรน้ำสลัดให้
จึงได้มีการปรับปรุงรสชาติให้ถูกปากกับคนไทยค่ะ
ซึ่งก็เป็นรสชาติที่เหมือนกับหลายๆตัวที่เขากินอยู่ทุกวันอยู่แล้ว

ก็เป็นสลัดกะเพราอกไก่ไข่ต้มครับจะมีสลัดแบบ รสชาติแซ่บๆ
น้ำสลัดซีฟู้ดต่างๆอะไรเงี้ยครับ
ใช่ก็คือเหมือนกับเขาได้กินอาหารได้กินผักได้กินอะไรที่มันมีประโยชน์
แต่ว่ารสชาติที่เขาคุ้นเคย
ปัจจุบันโจรสลัดมีน้ำสลัดให้เลือกถึง สิบหก รสชาติและกว่า ยี่สิบ เมนูเซต
เพื่อให้ลูกค้าเลือกรับประทานได้ทุกวัน
ส่วนราคาก็ไม่แพงค่ะเริ่มต้นที่ หกสิบเก้า บาทถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อเมนู
กลุ่มคนส่วนใหญ่ที่เป็นลูกค้าของที่นี่ก็จะเป็นคนเมืองคนทำงาน
และจากการเก็บสถิติของทางร้าน ก็พบว่าลูกค้าหนึ่งคนจะเข้ามาใช้บริการที่ร้าน
เฉลี่ย สาม วันต่อ หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ
หันมาทำร้านสลัดเพียงอย่างเดียวต้องใช้ตัวสินค้าเป็นตัวดึงค่ะ
และถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย
เริ่มแรกนะคะเจ้าของแบรนด์ก็ได้ตัดสินใจลงมือทำธุรกิจไปพร้อมๆกับการลองผิดลองถูก
เรารู้สึกว่าเราเฮ้ยเรามีอย่างเดียวคือเรามีความตั้งใจเรามีสูตรน้ำสลัดที่เราว่าอร่อยแหละอะไรแค่นี้เราก็มีแค่นี้
แล้วก็ เราก็ทำเท่าที่เรามีอะครับแต่ว่าเราก็ใส่ความตั้งใจใส่ความเอาใจใส่เข้าไป
ต้นทุนค่าเช่าสถานที่ในอาคารและห้างสรรพสินค้าที่สูง ประกอบกับข้อจำกัดด้านอายุของสินค้าที่เป็นผักไฮโดรโปนิกส์ ผักออร์แกนิกและของสด ต้องทำแบบวัน
ต่อวัน การบริหารสต็อก และการเน้นปริมาณลูกค้าที่เข้ามาซื้อ
จึงเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญค่ะ รวมถึงกระแสรักสุขภาพที่กำลังมาแรง
ทั้งในตลาดไทยและตลาดโลก แต่ละเดือนนะคะ
จึงทำกำไรได้ประมาณร้อยละสิบต่อเดือน และมีแผนจะขยายสาขาเพิ่มเติมอีก สาม แห่ง
ในปีนี้ด้วยค่ะ เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน